คือชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันบอกอยากจะขับไล่เจ้าอาวาสเนี่ยให้ออกจากวัดไป
มันมีอยู่สองสามกรณีหนึ่งก็คือเมนนะเตาเผาที่เมนเผาศพเนี่ย
ก็ยังใช้งานได้อยู่ ไปทำลายทิ้งทำไมไปรื้อทิ้งทำไม ค่ะ
จะสร้างใหม่ทำไมให้มันเปลืองเงินเปลืองทอง นี่เห็นไหมฮะ ค่ะ
ไหนจะเรื่องของเงินกระถิ่น ที่มันไม่เข้าวัดไปอยู่ในบัญชีของเจ้าอาวาสได้ยังไง
หนักสุดก็คือในโบสถ์นี่วัดสว่างอารมณ์นะฮะที่บุรีรัมย์
โบสถ์เนี่ยชาวบ้านเขาเลื่อมใสศรัทธามากนะเป็นสถานที่ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของวัด
ทำไมเจ้าอาวาสเนี่ยไปเปิดโบสถ์ ทำศัยศาสตร์ทำคุณสัยทำตัวเหมือนจอมขมังเวท
ทำพิธีให้หญิงสาวเป็นพิธีที่จะทำให้ผัวรักผัวหลง
นี่เขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้ เอาเดี๋ยวดูคลิปในโบสถ์ก่อนนะฮะ
นี่เห็นไหมล้อมสายสงสายสิน
คือชาวบ้านบอกว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้เนี่ยอ้างว่าเป็นหลานของหลวงปู่ศุกร์
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้วเนี่ยมาทำพิธีอย่างนี้ได้ยังไง
หลวงปู่ศุกร์ท่านก็ไม่เคยทำแบบนี้เนี่ย
นี่ฮะแล้วมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่เล่าไปนะครับ
วันนี้เราไปที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ
อยู่ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ได้เจอกับชาวบ้านหลายคนเลยนะฮะชาวบ้านไผ่น้อยแล้วก็ชาวบ้านยางนะฮะ
ที่มาที่วัดสว่างอารมณ์ ทุกคนยืนยันว่าต้องการให้เจ้าอาวาสวัด
ย้ายออกจากวัดไป เจ้าวาดคือหลวงตาน้อยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ
ชาวบ้านก็เรียกกันหลวงตาน้อย ก็คือพระครูปริยัติ ธรรมประหัตนะครับ
บอกไม่พอใจเจ้าอาวาสที่เอาช่างมารื้อเตาเผาในเมน
เพื่อจะเปลี่ยนเตาเผาใหม่ทั้งที่มันยังสามารถใช้งานได้
แล้วชาวบ้านเองเนี่ยก็บริจาคเงินในการซ่อมแซมเตาเผาไปแล้ว
จะสร้างใหม่ทำไมให้มันเปลืองเงินเปลืองทอง
มีรับลมคมในอะไรหรือเปล่า
งานกระถิ่นที่ผ่านมาสิบห้าตุลาคมได้เงินเข้าวัด หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าบาท
ทำไมเจ้าอาวาสไม่เอาเข้าบัญชีวัดสักที
ตอนนี้ยังอยู่ในบัญชีเจ้าอาวาสบัญชีส่วนตัว
แถมเจ้าอาวาสเนี่ยยังเคยตบวัยยาวัจกรของวัด
ต่อหน้าชาวบ้านหลายคน อ้างว่าไปเคาะระคังเสียงดัง ค่ะ
แล้วยังไปด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายอีก
ไหนจะไปทำคุณสัยในโบสถ์อีก
อ้างว่าเป็นหลานหลวงปู่ศุกร์ มีวิชาอาคม
ไปอ้างเรื่อยเลยชาวบ้านเขาบอกเขาไม่พอใจ
ท่านผู้ชมครับทางตัวแทนชาวบ้านนะครับอย่างนางบุษบา
บุญปกอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นประธานอสมของหมู่บ้านด้วย

บอกว่านอกจากเจ้าอาวาสจะมีพฤติกรรมไม่โปร่งใสแล้ว
ยังทำตัวเป็นจอมขมังเวทด้วย
โบสถ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือศรัทธา
เอามาทำสถานที่ทำคุณสัยได้ยังไง
นี่ไปแอบถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะ
มาทำพิธีทางศัยศาสตร์ในโบสถ์กันเยอะมาก
โดยเฉพาะบรรดาผู้หญิงทั้งหลาย
คือชาวบ้านเขาบอกเขารับไม่ได้ครับ
เขามารวมตัวกันเลยเขาบอกเขาอยากให้ย้ายออกจากวัด

ไพ่ยงไพ่ยันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด

แปลกนะไม่เคยเห็นแบบอุโบสถหรือในโบสถ์ที่มีอะไรอย่างนี้แปะติดอยู่

ปกติจะเป็นรูปวาดจิตกรรม

เกี่ยวกับเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา ค่ะ

ผ้าขาวอะไรก็ไม่รู้นี่ฮะ เปื้อนเลือดหรือเปล่าไม่รู้น่ะ อ้าว
ฟังทางชาวบ้านเขาหน่อยนะฮะที่เขาเล่าให้ฟัง กรรมทาง ไสยศาสตร์เหมือนทำให้ ผัวกลับมาผัวรักผัวหลงแล้วก็ทำเสน่ห์อะไรพวกนี้แหละค่ะก็เลยอยากอยากให้ให้ทาง
กรมมามาตรวจสอบ คือเป็นกิจกรรมที่ไม่คิดได้เกี่ยวกับพระ ใช่ที่ไม่เกี่ยวกับกิจกิจสงฆ์ใช่ค่ะ คือถ้าเห็นจากจากคลิปที่ชาวบ้านเขาบอกมันก็ไม่เกี่ยวกับ กิจของสงฆ์จริงๆนะฮะ

คือต้องลองฟังอีกฝั่งหนึ่งเขาหน่อยก็แล้วกัน

ใช่คุณไกด์ธนกรนะฮะนี่ฮะได้คุยกับทางหลวงตาน้อยนะครับ
จ้าวาดวัดสว่างอารมณ์นะฮะที่บุรีรำนะครับ

นี่ก็เลยพาเราไปดูนะในโบสถ์เลย
จุดที่ชาวบ้านเขาบอกทำแบบนี้ได้ยังไง
มันก็มีจริงเนี่ยเห็นไหมเครื่องรางของขลังต่างนะครับ

เจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ชี้แจงว่าอย่างนี้ฮะ
พิธีที่ทำเนี่ยที่เห็นเมื่อกี้มีเสื้อที่เหมือนกับมีรอยเปื้อนเลือดใช่ไหม

แล้วแขวนเอาไว้เหมือนกับที่แขวนในโรงพยาบาลเลยของผู้ป่วย

ก็เป็นการใช้เสื้อผ้าของผู้ป่วยนี่แหละ
เอามาลงคาถาอาคมกับยัน
แล้วก็ปั้นรูปตุ๊กตาขึ้นมาเป็นตัวแทนของผู้ป่วย
เพื่อจะทำพิธีช่วยเหลือผู้ป่วยให้หายจากอาการเจ็บป่วย

อ้างว่า บางคนก็หายป่วยได้จริง
ปกติเจ้าอาวาสต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
อย่าว่าแต่เจ้าวาดเลยพระลูกวัดพระทั่วไปก็
เขาก็ไม่ทำกันหรอกฮะถ้ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ฮะ
ตามหลักของพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้มี
คำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ

ส่วนเรื่องพิธีทางศัยศาสตร์ในโบสถ์อ่า

มันไม่ใช่ศัยศาสตร์มนต์ดำนะ

มันก็แค่การช่วยเหลือญาติโยมสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตา
ทำทุกวันหรอก มันจะมีเพื่อตระกูลพวกอะไรแต่มาว่างก็มากัดทำเล่นแจกลูกแจกหลานนะ ก็เป็นเรื่องปกติของพระผู้ใหญ่สายเกจิอาจารย์ รับช่วงมาก็ทำไปแจกไปเลย ลูกหลานมาก็ อืม อืมคือรับช่วงมา ไม่ได้เห็นเห็นเห็นมีเกี่ยวทำพวกคุณตรงคุณไสยเนี่ยหลวงพ่อก็รับทำอยู่ใช่ไหมไม่ใช่คุณใสแต่เป็น เมตตามหานิยม
เนี่ยบอกทำเมตตามหานิยม
แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจเพราะว่าหลวงพ่อไปอ้างว่า
ได้รับพิธีที่สืบทอดมาจากพระเกจิอาจารย์ผู้ใหญ่
ไปอ้างชื่อหลวงปู่ศุกร์ท่านอย่างนี้

ทุกผู้ชมครับ พระเลขาเจ้าคณะอำเภอนะฮะ
วันนี้มาที่วัดเลยนะครับ
ตัวแทนของสำนักพุทธที่บุรีรำด้วย
มาพูดคุยกับชาวบ้านที่มารวมตัวกัน
พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง
ให้แล้วเสร็จให้ทราบเรื่องภายในสิบห้าวัน
จากนั้นข้อเรียกร้องที่บอกว่าต้องการให้เจ้าอาวาสวัด
ย้ายให้พ้นจากวัดไปออกจากพื้นที่ไปเนี่ย

แต่ตอนนี้เนี่ยขอให้รอคณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน
นี่ทางเจ้าคณะอำเภอนะครับ
แล้วก็ทางสำนักพุทธจังหวัดบุรีรำลงมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว

คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่อง